ไปดูผู้ชายคนหนึ่งของขึ้นฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ต้องไประงับเหตุไว้สักนิดหนึ่ง

ให้คุณผู้ชมไปดูกันเอาเองนะฮะว่าขึ้นอะไรบ้างฮะ
เหยียบเลยลงไปเลย
นั่นนั่นนั่นโอ้เสือโค้งก็มี

นั่น

เจ้าหน้าที่ก็เล่นไปกับเขาด้วยเลย

คือเนี่ยคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้มีท่าทีแปลก
บอกกลัวนะฮะบางทีเขาก็คลานสี่ขาบางทีเขาก็คลานแนบพื้นเลย
เป็นทั้งเสือโครงก็มีโอ้โหเสือโครงตัวใหญ่นะ

แล้วแบบนี้ที่แบบไปดิ้นไถอยู่เนี่ยคือเป็นตะขาบ
เป็นตะขาบฮะคานอยู่ตามพื้น

ผู้ชายคนนี้เขามีอาการแบบนี้
อยู่ข้างตลาดราตรีหน้าสารากลางจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ชาวบ้านชาวช่องร้องเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้ามาดูก่อนเลย
เทศกิจบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยห้าโมงเย็นครับ
มีชาวบ้านโทรศัพท์มาแจ้งเห็นชายคนนี้มีอาการแปลกฮะ
เดี๋ยวก็คลานเดี๋ยวก็เลื้อยอยู่บนทางเท้า
ส่งเสียงคำรามเหมือนสัตว์เลยนะ

เหมือนเหมือน ผมเหรอผมผมคำรามเหมือนพี่เขาเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจก็รีบเดินทางมาดูเข้าไปใกล้นะ
โอ้โหรู้เลยเกิดอะไรขึ้นคุณ

กลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ยคลักคลุ้งเลย ก็เลยเชื่อว่าผู้ชายคนนี้เมา
ก็เลยปล่อยให้เขาสำแดงเดทให้หนำใจไปก่อน

แล้วเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เทศกิจพาไปนั่งพัก
พอไปนั่งพักปุ๊บนะก็ประสานตำรวจ
นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักเลยฮะ

กลัวจะไปก่ออันตรายกับประชาชนถ้าคุ้มคลั่งมากกว่านี้นะ

อยู่ไปขย่ำชาวบ้านทำไงนะครับ
เรื่องต้นสอบถามเจ้าตัวให้การวกวนนะฮะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองเป็นใครมาจากไหน

รอญาติมารับตัวหรือไม่ก็ต้องส่งบำบัดรักษา

คนขับสำล้อแถวนั้นบอกว่าเห็นบ่อยมากนะ
ผู้ชายคนนี้กินเหล้าเป็นประจำมีอาการแบบนี้
บางทีเป็นลิงปีนอยู่ตามกำแพง

บางทีเขาบอกว่าเฮ้ยข้าเป็นเสือดำเว้ย

เป็นสัตว์ได้ทุกชนิดเลยชาวบ้านบอกนะฮะ